หลายคนเป็นห่วงเรื่องของอาการของพี่ตูน

ฝ่าฝนบ้างวิ่งตากแดดบ้าง

พี่ตูนเป็นไข้นะคะหยุดพักไปสองวัน
ก็คือวันอาทิตย์และวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยปักหลักพักอยู่ที่จังหวัดชัยนาธ

และวันนี้อาจจะทำระยะเวลามากขึ้นกว่าเดิมด้วย
เพราะว่าหยุดวิ่งไปสองวันก็ต้องทบระยะทางกันไป
และเริ่มวิ่งตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองที่ผ่านมา
ไม่ใช่ช่วงเช้าแล้ววิ่งกลางดึกเลยพี่ตูน

เราตื่นประมาณตีสามต้องมาอ่านข่าวใช่ไหมครับ
เขาวิ่งตีสองนอนตอนไหนครับคุณตูน
น่าสงสารมากนะแต่ว่าเราก็เป็นห่วงนะคะนี่แหละ
ความเป็นห่วงนี้จะต้องเป็นห่วงทุกคนด้วยนะ
ทุกคนจะต้องเป็นห่วงพี่ตูนเหมือนกันด้วยนะคะ
เซตแรกมีคุณเต้ยพงศกรนักแสดงมาร่วมวิ่งด้วย
ออกสตาร์ทบริเวณหมวดทางหลวงชัยนาทจบเซตแรกในที่บขสเก่าแยกอุทัยธานีระยะทางเซตแรก สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็คือออกวิ่งเร็วกว่า
กำหนดนะคะสำหรับการวิ่งตอนแรกได้ข่าวบอกว่าจะออกตีสาม

เพื่อสามารถทำเวลาได้ตามเป้าหมายไปถึงแม่สายวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ก็คือทีมงานเขามีการคำนวณระยะทางคำนวณเวลาแล้ว
ถ้าออกวิ่งช้ากว่านี้เดี๋ยวเวลามันจะเสีย

ไม่ถึงตามเป้าหมายเนอะ ใช่ค่ะถึงจะออกวิ่งตีสอง
แต่นี่แหละค่ะเป็นภาพตีสองนะเมื่อสักครู่
มีประชาชนไม่ย่อท้อเหมือนกันเลย
มายืนรอตลอดเส้นทางเพื่อเป็นกำลังใจ
มาร่วมถ่ายภาพมาร่วมมอบเงินบริจาคต่อเนื่อง

ดูสิเด็กน้อยยังมานะฮะแม่อุ้มมาก็มา
แต่ว่าสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับพี่ตูน
ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคือชาวบ้านเขาเอาส้มโอพันขาวแตงกวา
ซึ่งเป็นผลไม้ประจำจังหวัดชัยนาธเนี่ย
ธนบัตรเสียบไม้แล้วก็เอาปักส้มโอไว้
แล้วก็มีรูปของพี่ตูนอยู่ตรงกลางด้วย
หลังจากพี่ตูนรับนะคะเดี๋ยวดูภาพเดี๋ยวมีภาพนะ
พี่ตูนก็กล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่าอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า
แล้วก็มาทำให้เขาก็ขอบคุณไปนะคะ
และเมื่อตีห้า นี่นี่นี่คุณนี่คุณอ่า
ภาพน่ารักนะคะและทีนี้ตีห้าที่ผ่านมา
พี่ตูนพร้อมคณะวิ่งไปจบเซตแรกแล้วนะคะ
เพราะว่าเข้าสู่นครสวรรค์แล้วเรียบร้อยจากชัยนาธนะคะ
ไม่ว่าจะผ่านไปที่ไหนไม่ต้องห่วงนะคะ
มีคนคอยให้กำลังใจตลอดเส้นทาง
อย่าเอามือไปขวนพี่ตูนอย่าผลักพี่ตูนนะคะ
หลังจากหยุดพักไปประมาณ ห้าสิบ นาทีพี่ตูนและคณะวิ่งเซตที่ สอง
ที่สองนี้มีดารามาร่วมวิ่งเหมือนกัน
คุณบอมธนินคุณมิ้นท์ชาลิดา คุณเต้ยพงศกรนี่วิ่งมาตั้งแต่เซตแรกแล้วนะคะ
โดยเซตนี้ตูนเอาหมวกซันตาครอสสีแดงมาใส่วิ่งเนี่ยค่ะ
มาใส่วิ่งไปด้วยในเซตที่สองนะคะ
ต่อจากนั้นตูนก็เดินทางไปที่โรงเรียนเนินมะกอก
ในอำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์
มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
ส่วนกำหนดเซตที่สามนะคะตูนจะออกวิ่งบ่ายสาม
คือพักยาวนิดหนึ่งนะคะออกบ่ายสามจากปั๊มแก๊สพีที
ถึงกรมทหารราบที่สี่ระยะทาง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร
นี้จะมีการมอบมังกรที่ทำมาจากธนบัตรไทย
มูลค่า หกหมื่น บาทหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ
ภาพจากข่าวเองในโลกโซเชียลมีเดียเอง
เขาประนีตกันมากนำเงินบริจาคมาทำเป็นมังกร
แต่ทีนี้เงินบริจาคไม่ใช่เอาเงินจากมังกรไปทำไปให้นะ
เอามังกรไปประมูลก่อนแล้วค่อยเอาเงินประมูลมาให้โครงการเก้าคน
ซึ่งมันต้องมากกว่ามูลค่าที่ทำมังกร
มูลค่าในหกหมื่นบาทการประมูลต้องเยอะกว่านั้นนะคะ
และเซตที่สี่ตูนพร้อมคณะจะออกวิ่งจากกรมทหารราบที่สี่
ถึงปั๊มน้ำมันในตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์
ระยะทาง สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร

ใครที่จะรอก็ไปรอกันได้นะคะ
ระยะทางวันนี้ หกสิบจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร
ที่บอกไปเพราะพี่ตูนต้องการทำระยะชดเชยในวันหยุดที่พักไปสองวัน
ส่วนยอดเงินบริจาคนะคะ

อันนี้เราเช็คอยู่ที่กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
แต่เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยค่ะยอดล่าสุดที่พี่ตูนกำลังวิ่ง
ระยะทางพี่ตูนก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยด้วย

ทีนี้เงินก็วิ่งตามไปด้วยนะคะ

นี่เป็นส่วนของการวิ่งซึ่งนี่แหละค่ะ

น่าจะถึงนะขอให้ถึงนะคะ

ส่วนเรื่องของการประมูลรองเท้าสี่คู่ของพี่ตูนในโครงการเก้าคนละเก้า

เอาเฉพาะเบตงจนถึงกรุงเทพนะพี่ตูนเขาใส่สี่คู่ด้วยกัน
แล้วก็ตั้งชื่อทั้งสี่คู่แล้วก็เอามาประมูลในเพจเก้านี้นะคะ
คู่ที่มียอดการประมูลสูงสุดคือใต้สุด
ตอนนี้คู่นี้ ใต้สุดเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท สีส้ม
คู่เดียวนะ โอ้โห ครับ คู่เดียว อะรองลงมา
มาดูราคารองลงมาหน่อยนะดูว่าเราจะสู้ได้ไหมนะ
ชื่อสู้นี่ไงแต่เราไม่รู้จะสู้หรือเปล่า
บาท คู่ต่อมาฝ่าฝน ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท หกแสนบาท

พี่ตูนหายพี่ตูนหายไปแล้วพี่ตูนศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
นั่นแหละประทับใจพี่ตูนจนพี่ตูนมาตั้งชื่อตอนนี้ห้าแสนบาท
สอง สาม สอง สาม สี่ ไล่เลี่ยกันไปประมูลกันได้นะคะ
จนถึงสี่ทุ่มของวันที่สิบสี่ธันวาคม เนี่ยฮะผมว่ายังไง
ยอดเงินน่าจะทะลุพันล้านนะ รวมกันแล้วนะรวมหลายอย่าง
นะคะส่วนการประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลก็คือจะประกาศ
วันที่ สิบห้า ธันวาคมช่วงเช้าๆเหลือเวลาอีกสองวันนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปประมูลรองเท้าของพี่ตูนค่ะ